เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาตามหาร้านฮาลาลชื่อดังย่านลาดปลาเค้าค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้นะเด็ดเรื่องของไก่สะเต๊ะข้าวหมกไก่ซุปเนื้ออะไรต่างเยอะแยะมากมายเลย
ยอดขายเนี่ยสี่หมื่นบาทต่อวันนะจ๊ะทำไมถึงยอดขายดีขนาดนี้
และชื่อร้านของเขาที่ว่านาเดียอร่อยเหาะเนี่ยจะอร่อยเหาะจริงหรือเปล่าตามไปหาคำตอบกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอแวะสั่งไก่สะเต๊ะก่อน เอาไก่สะเต๊ะชุดหนึ่งนะคะพี่
ยังไม่ทันเดินเข้าร้านก็แวะสั่งไก่สะเต๊ะรอเลยนะครับน้องใบตอง
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าร้านนาเดียอร่อยเหาะตั้งอยู่ที่ซอยลาดปะเขาเจ็ดสิบแปดหรือตลาดรามินทากม. สอง
เปิดมาแล้วกว่าสามสิบปีขายตั้งแต่ร้านอยู่ริมถนนเริ่มขายไม่กี่เมนู
จนวันนี้เนี่ยครับมีให้เลือกกว่าหนึ่งร้อยเมนูกันเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะมา

มะจ๋าก่อนอื่นเลยหนูมีคำถามว่าชื่อร้านนาเดียอร่อยห่อเนี่ยมาจากไหนคะ?

นาเดียคือชื่อลูกสาวแล้วอร่อยเหาะเนี่ยคือยังไง
เมื่อก่อนที่เขามาถ่ายถ่ายรายการเขาก็บอกว่าอร่อยเกือบทุกอย่างอร่อยหอบไปเลย
ก็เลยตั้งชื่อต่อเลยว่าเป็นนาเดียอร่อยห่อ
แล้วมาเอาเมนูการทำอาหารต่างเอาสูตรมาจากไหน

เด็กแม่ก็จะให้ทำกับข้าว ค่ะ

ทำไปปรับไป ปรับไป
คือเป็นสูตรของที่บ้านของม้าเองเลยใช่ไหมคะ

อันนี้เป็นพวกซุปอะค่ะ ซุปเนื้อ ซุป เอ็น แล้วก็มีพวกมัสมั่น อ๋อ
เฮ้ยเขาว่าที่นี่มีเมนูเด็ดเยอะมากเลยเมนูไหนขายดีสุดคะ

ใช้ข้าวประมาณ ยี่สิบ ลิตร
เยอะมากแล้วไก่อย่างนี้มา
ก็ประมาณสามสิบโล
ซึ่งการทำข้าวหมกไก่เนี่ยก็จะมีหัวใจสำคัญอยู่สองส่วน
นั่นก็คือส่วนเนื้อไก่และตัวข้าวหมกนั่นเองล่ะครับ
ขั้นตอนการต้มไก่วัตถุดิบก็จะมี
ผงกะหรี่นมสดน้ำตาลเกลือสีผสมอาหาร
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหอมแดงรากผักชีและกระเทียม
นำมาปั่นรวมกันเพื่อให้ได้เครื่องข้าวหมกสูตรของทางร้าน
จากนั้นนำทุกอย่างใส่รวมกันในหม้อเติมน้ำเปล่า
และทำการคลุกเคล้าให้เครื่องเทศเนี่ยและวัตถุดิบทุกอย่างเข้ากัน
ตั้งไฟต้มไว้ประมาณสี่สิบห้านาทีก็จะได้เนื้อไก่สีเหลือง
เนื้อนุ่มแล้วล่ะครับต่อเนื่องกันเลยครับ
กับการทำข้าวหมกเมื่อไก่สุกได้ที่แล้วก็ช้อนเนื้อไก่แยกออกมา
จากนั้นก็ใส่ใบเตยตามด้วยมะเขือเทศลงไป
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือข้าวหอมมะลิ
ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ความพิถีพิถันมากเลยจริง
เพราะจะต้องกวนข้าวไปเรื่อยจนเมล็ดข้าวเนี่ยขึ้นหม้อ
ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
นอกจากพวกแบบว่าข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อซุปเนื้อซุปไก่
และตรงนี้คือเมนูแกงต่าง
ใช่ เนื้ออบข้าวเนื้อ อบ โอ้โ ห
มัสมั่นไก่ก็ชิ้นใหญ่ๆ
ทุกคนดู อยาก กินอะ อันนี้อะเนี่ย
อันนี้มัสมั่นเนื้อ มัสมั่นเนื้อโอ้ยน่ากินมาก
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแกงค่ะ อ๋อ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นขอลองได้ไหม

หนูจะกินไก่สะเต๊ะแต่ม้าบอกน้ำจิ้มหมด

เอออย่างนี้แหละไปไปไปไปไปไป
แหมก็ของโปรดอะเนาะ
น้ำจิ้มหมดเลยขอทำเองซะเลย

หรือจะแอบล้วงสูตรลับจากมะสุมาฝากคุณผู้ชมกันแน่ล่ะครับเนี่ย

ยังไม่ให้มันเดือดเพราะถ้าเดือดมันจะแตกมัน

แตกมันแล้วมันจะไม่อร่อย สวย

ผัดเครื่องแกงนะคะ อันนี้พริกเผาใช่ไหมแม่ แล้วก็มีพริกแกง อันนี้คืออะไรมะ อันนี้ยี่หร่าใส่ให้กลิ่นเฉยๆเนาะมะเนาะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันขม พริกเผาก็ ยี่หร่ากับลูกผักชี แสดงว่าเคยทำ
อาหาร เฮ้ยหนูก็พูดมั่วๆงั้นแหละเผื่อถูก อันนี้เราก็ผัดค่ะผัดให้ น้ำมันมัน ค่ะ

แต่ไม่ต้องให้มันมันเกรียมอะ เดี๋ยวเตรียมเอานี้ใส่ เ ลยใส่เลยไหมมะอามาใส่ เลย โอเค ถั่วเริ่ม ที่ใจ นี่ละ ใส่ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ ใส่ถั่ว ถั่วป่นที่เรา
คั่วไว้ แล้วก็ใส่พริกแกง คนให้น้ำตาล นี่ มาหนูจะช่วยคนมา

ร้อยก็เหลือแค่นำตัวน้ำจิ้มไปเคี่ยว
และตั้งไฟอีกประมาณครึ่งชั่วโมง

จะไปชิมอาหารกับน้องใบตองแวะ

ที่หอมรสชาติกลมกล่อมแล้วล่ะครับซึ่งขั้นตอนนี้มะสุกระซิบว่าต้องใช้ความอดทนพอสมควร
เพราะต้องใช้เวลาในการตุ๋นยาวถึงห้าชั่วโมง
เพื่อให้ได้เนื้อที่เปื่อยนุ่ม

รอนำมาปรุงเป็นซุปเนื้อนั่นเอง
ซึ่งซุปเนื้อที่มะสุกำลังทำอยู่นั้น
เป็นซุปเนื้อที่ใช้ส่วนหางเนื้อเปื่อยและเอ็นแก้วขั้นตอนการทำ
ก็ไม่ยุ่งยากตักน้ำสต๊อกเนื้อราดลงไป
ตั้งไฟให้ร้อนสักหน่อย
จากนั้นก็นำไปปรุงรสด้วยพริกน้ำปลามะนาว
ตบท้ายด้วยหอมเจียวก็จะได้ซุปเนื้อสุดแซ่บแล้วล่ะครับ
จังหวะนี้หนูจะชิม ข้าวหมก ไก่ก่อนเลยนี่คือน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ใช่ไหมแม่โอ ยอุ้ยขายดีอร่อยเหาะฉายาอร่อยเหาะขนาดนี้ อาเชิญเลย ค่ะ ใช่ แล้วบ้อกด้วยนะอร่อยไม่อร่อย
โห ไก่นุ่มมากกลิ่นของข้าวหมกอะหอมมากมา

มันช่วยตัดความแบบว่าเลี่ยนให้เป็นแบบเปรี้ยวอมเปรี้ยว
ทีนี้ขอไปที่เมนูนี้ก่อน

ชาติแบบมันกลมกล่อมมันไม่ได้มีรสอะไรนำโดดออกมาและไก่มะยังคงคอนเซปต์ไก่ใหญ่
และนุ่ม ต่อกันที่ มัสมั่น

อร่อยอะ ไก่นุ่มเปื่อยกำลังดี
มันฝรั่งมันให้ความหนึบหนึบเนาะแล้วก็ถั่วลิสงอะมันหอมมัน
รสชาติแบบเข้มข้นกลมกล่อมเปรี้ยวหวานและเค็มตำ
อะมาถึงเมนูสุดท้ายรูดปลื๊ดเลยจ้ะ
ตีนมาเต็มใช้คำนี้ได้ไหม
ไม่เสียแรงเคี้ยวอะ
ชื่น ใจ เอา จริงนะถ้าไม่ถ่ายอะจะดูดอย่างนี้
อันนี้ถ่าย เอ้าถ่ายไว้เหรอ
ตีนไก่มะจะมีความหอมอะแล้วมันเปื่อยอะ

ใครที่แบบชอบรสจัดจ้านอะอันนี้กินแล้ว

พูดอย่างนั้นแหละ เห็นน้องใบตองกินอย่างอร่อยอร่อยแล้ว
แถมยังมีลูกค้าเข้าร้านอย่างไม่ขาดสายแบบนี้
มัสสุคงหายเหนื่อยเลยใช่ไหมล่ะครับ
แต่กว่าจะประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ได้
เรียกว่าเป็นนางฟ้าตกสวรรค์เลยก็ว่าได้
จากที่เคยมีฐานะทรัพย์สินเงินทองมากมาย
สู่การเป็นหนี้ถึงสิบล้านบาท
ต้องขายทุกอย่างทิ้งเพื่อประคองครอบครัว
หญิงแกร่งคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง
ให้มัสสุเล่าให้เราฟังกันหน่อยดีกว่าครับ

ทางบ้านก็อยู่ในจุดที่สุขสบายดี
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการงงการเงินอะไร

คือทำไมเราถึงเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมา

อ่าก็ไปด้วยกัน

ก็เราจะเก็บผลประโยชน์จากเขา

ซื้อเรือ ซื้อเรือดูดทราย

ก็คุยกับแฟนว่าจะทำยังไง

เขาก็บอกว่าก็สู้ไป เราก็บอกแล้วถ้าอย่างนี้เราไม่ไหวหรอกยังไงเราก็ไม่รอด ค่ะ
ลูกก็ยังเล็กก็เราก็คิดว่าเออทำไงดี
พอดีเพื่อนของแฟน เขาเขาเลิกไงเขาไม่ขายแล้วก๋วยเตี๋ยวเขาขายไม่ดี อืม อ๋อ
เขาก็มีรถเข็นอยู่คันหนึ่งมีถ้วยก๋วยเตี๋ยวมีอะไรให้เราพอ
มีหม้อมีอะไร เออเราก็ไปถามเขาว่าถ้าขายดีจะผ่อนให้
ขอใช้ ขอยืมก่อนเมนูแรกเลยคือ เมนูแรกคือข้าวหมกไก่
อ่า ข้าว มันไก่ อ๋อข้าวมันไก่ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่
อุ้ยหลายอย่างอยู่นะ สามอย่างเป็นยังไงวันแรกที่ออก โอ้ยเยอะอยู่นะ ค่ะ สามอย่างได้พันสาม เยอะขึ้นนะหม้อเล็กๆก็เปลี่ยนเป็นหม้อ สิบ
แต่เกิดเหตุการณ์เฉียดตายเลย ใช่
เวลานั้นมันก็จะเก็บร้านเนี่ยเราก็จะมานั่งตรงริมถนนนะ รถสิบล้ อืม

ก็ชนกลางร้านโต๊ะเก้าอี้เราก็ไปหมดเลย

ใช่แต่วันนั้นมันขายดีมันหมดเร็ว
เหรอมะก็เลยไปนอนในรถ

ที่คิดว่าเอ๊ะเราควรจะหาร้านที่มันเป็นหลักแหล่งไหม
ก็คือมาเจอที่ตรงนี้เป็นไงลูกค้าดีไหมคะ

ลูกน้องอะสิบแปดคน

มารู้ทีหลังว่า ฉันเลี้ยงโจรไว้ในบ้าน ขโมยเงินไง
เราชอบมันก็คือเก่งทุกอย่าง

มันก็ชวนพี่สาวมันมาทำเราก็ให้ทำ
เงินในกระป๋องอย่างเงี้ยเราตั้ง ไว้ อ่า
เราก็ไว้ใจนะเขาซื้อเจ็ดสิบ
แต่มันเอาตังค์ร้อยหนึ่งเก็บกระเป๋า

ตัดสินใจยังไง ออกกันหมดเลยเหรอ?

มะคิดว่าโดนไปเป็นหลักแสนเลยไหม
มากกว่านะ เออ มากกว่าหลายแสนมากกว่าเลยเหรอ หลายแสน
ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นเองก็ทำให้มะสุ
จำเป็นต้องชวนคนที่ไว้ใจได้อย่างพี่เมย์
พี่ชายแท้ให้ขึ้นมาจากจังหวัดตรัง
เพื่อมาช่วยดูแลร้านอีกแรงหนึ่ง
ซึ่งพี่เมย์ก็ตอบตกลงโดยไม่ลังเล
แต่เหตุผลจริงที่ทำให้พี่เมย์
ตัดสินใจมาช่วยมัสสุโดยไม่มีข้อแม้นั้นคืออะไร
ให้พี่เมย์ช่วยเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ

จากกายสบายกับน้องกลายมาเป็นหนี้
น้องจากเดิมที่อยู่สบายนั่ง

ต้องมาเข็น เข็นรถอะ มาเข็น
คนเป็นพี่อะน้ำตาตกในนะ
แต่นี่ว่าตอนนั้นมันช่วยอะไรไม่ได้ทุกอย่างทุก
พี่ก็แย่น้องยิ่งแย่ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชวนเขา
ใช่มันอะไรที่อยู่ในใจเราตลอดเวลาเลย
ถ้ามีอะไรที่พี่คนนี้ช่วยได้

พี่เมย์ก็เป็นคนบอกให้ม้าเอาทองไปจำนำเลยจำได้ไหมทองตอนนั้นเท่าไหร่ เป็น ร้อยบาท นั้นน่ะ โอ้โหหลาย หลาย เหยียบเหยียบนะเพชรด้วยนะ เพชรแต่ง งานเขาอะ ทุกอย่างเลยนะทั้งสร้อยทั้งเลสทั้งอะไรทุกอย่างเลย อ๋อ โ หค่ะ แหวน
โรงจำนำถามว่าเอาหมดนี่เลยเหรอ เยอะมาก คนถือไปอะ มือสั่นนะ กำเหงื่อออกมือเลย พี่เมย์มีอะไรอยากจะบอกกับ
มะไหม ก็ พี่รักน้องทุกคน ที่ผ่าน

ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด นะ ใช่
เข้าใจ ขอบคุณน้องที่ยังเข้าใจพี่

คือทั้งหมดอะม้าไม่เคยบอก ไม่เคย

แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเออมันต้อง

วันนี้มันต้องมีอะไรกัน เครียด

ถึงแม้จะล้มกี่ครั้งก็ตามนะ

ในเมื่อครั้งหนึ่งถ้าเราลุกได้

เป็นสายสัมพันธ์พี่น้องครอบครัว

ต่อให้เจออุปสรรคอะไรเราก็จะประคับประคอง
จับมือข้างกันตลอดไป

กอดกันหน่อยได้ไหม มามา มามา มามามา รักได้

ตลาดลาดปลาเค้า เจ็ดสิบแปดนะคะ ค่ะ อืม

มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะ
อย่างที่พี่เมย์บอกสิ่งสำคัญคือ

สำหรับเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
พบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นค่ะ